นักวิจัยจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านกีตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค้นพบแมงมุมภายในถ้ำแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยพบว่าแมงมุมตัวนี้อยู่ในกลุ่มแมงมุมที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก
ค่ะ นายนรินทร์ชมพูพวงทีมงานวิจัยจากศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกีฏวิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเปิดเผยนะคะว่า
ค้นพบแมงมุมสันโดดเมดิเตอร์เรเนียนระหว่างการลงพื้นที่สำรวจในบริเวณถ้ำ
เขตพื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
เนื่องมาจากพระราชดำริในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โดยแมงมุมชนิดนี้นะคะจัดอยู่ในกลุ่มที่มีพิษร้ายแรงสำคัญของโลก
ซึ่งพิษของแมงมุมชนิดนี้นะคะทำให้เกิดการตายเฉพาะส่วนของเนื้อเยื่อบริเวณที่ถูกกัด
สำหรับแมงมุมสันโดดเมดิเตอร์เรเนียนชนิดนี้
มีถิ่นกำเนิดจากประเทศในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
และแพร่กระจายอยู่ในสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก รัสเซีย และออสเตรเลียค่ะ
ส่วนในทวีปเอเชียมีรายงานพบนะคะในประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และไทย

ซึ่งอาจเข้ามาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ระหว่างการขนย้ายอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างรถไฟสายมรณะค่ะ
แม้ว่าแมงมุมชนิดนี้จะมีพิษร้ายแรง
แต่ว่าทีมวิจัยได้ศึกษางานวิจัยต่างประเทศกว่า สิบ ปี
พบว่าผู้ที่โดนแมงมุมกัดมีเพียงร้อยละสิบเท่านั้นนะคะที่เกิดแผลรุนแรง
ส่วนใหญ่นะคะแผลที่โดนกัดจะเป็นเพียงตุ่มแดงนะคะคล้ายกับยุงกัดแล้วก็จะหายไปในเวลาไม่นาน
จึงไม่ควรตื่นตระหนกเพราะมีการกระจายตัวในไทยแคบมากนะคะถ้าเทียบกับในต่างประเทศค่ะ